อะไปรวมข่าวหัวร้อนกันหน่อยอันนี้ก่อน
หนุ่มขี่รถจักรยานยนต์นะครับหัวร้อนขี่ปาดหน้ากลางถนน
ให้ฟอร์จูเนอร์จอดแล้วก็ชักปืนจ่อเลยนะฮะ
คาดกันว่าไม่พอใจที่รถยนต์ฟอร์จูเนอร์เนี่ย
เบรกเบรกรถเสียงดังปั้งนะฮะแล้วมีไปสะกิดท้ายมอเตอร์ไซค์ด้วย
คลิปวงจรปิดเหตุการณ์นี้นะครับชายที่ขี่รถจักรยายนปาดหน้าขวาง
รถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์กลางถนนจนรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์เนี่ยเบรกไม่ทัน
ท้ายรถจักรยานยนต์จากนั้นคนขี่รถจักรยานยนต์ลงมา
แล้วก็ชักปืนออกมาขู่ครับขู่คนขับรถฟอร์จูเนอร์
ขณะนั้นมีรถเก๋งสีดำมาจอดประกบข้างนะครับ
แล้วก็มีชายอีกคนลงมาทุบที่กระโปรงรถแล้วก็ขี่รถหนีไปนะฮะ
ผู้สื่อข่าวสอบถามนายจักริดอายุสามสิบเก้าปี
คนขับรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกว่า
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยเขาจะไปทำธุระแถวถนนเลี่ยงเมืองสามัคคีปากเกร็ด
หลังจากทำธุระเสร็จแล้วก็ขับรถจะกลับบ้าน
เมื่อมาถึงบริเวณปากทางเข้าโรงพยาบาลชนลประธาน
ก็พบรถจักรยายนคู่กรณีขับอยู่ในเลนกลาง
แต่เนื่องจากรถของเขาขับมาด้วยความเร็ว
เบรกกระทันหันจนเกิดเสียงดังขึ้นทำให้คู่กรณีเนี่ยไม่พอใจหันมามองครับ
กระทั่งมาถึงห้าแยกปากเกร็ดครับเขาขับรถนะฮะ
เลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าท่าน้ำปากเกร็ดแล้วก็จะกลับรถเพื่อย้อนกลับเข้าบ้าน
เมื่อรถแล่นมาถึงหน้าสำนักงานเทศบาลนครปากเกร็ดปรากฏว่าคู่กรณีเนี่ยแซงปาดหน้าอย่างกระชั้นชิดเขาเบรกไม่ทันทำให้รถเนี่ยพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์ไปหน่อยหนึ่งหลังจากนั้นชายคู่กรณี
รถแล้วก็ชักปืนออกมาจากเอวเดินเข้ามาหาแล้วก็ดึงประตูนะครับ
ใช้อาวุธปืนเนี่ยนะครับจ่อมาที่ศีรษะแล้วก็พูดว่า
มึงขับรถชนกูทำไม นะฮะระหว่างนั้นก็มีเสียงนะฮะ
รถเก๋งสีดำเนี่ยมาจอดประกบด้านข้างแล้วคนขับก็ลงมาทุบใส่หน้ารถของเขา
แล้วก็เดินอ้อมท้ายรถเข้ามาชกที่ใบหน้าหลายครั้งจากนั้นมีผู้หญิงลงมาจากรถครับ
ห้ามชายคนดังกล่าวแล้วก็ขึ้นรถขับหลบหนีไปขณะชายคู่กรณียิงปืนขึ้นฟ้า
แต่กระสุนมันขัดลำกล้องทำให้สไลด์ปืนอยู่ สองสาม ครั้งนะครับแต่ก็ขัดลำกล้องอีกนะครับ
จึงเก็บปืนแล้วก็ขึ้นรถหนีไปฮะครับ หลังเกิดเหตุนะครับ
เขาไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ปากเกร็ดนะครับให้ช่วยติดตามตัวชายที่ก่อเหตุทั้งสองคนมาดำเนินคดี
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากไม่พอใจที่เขา ขับรถตามหลังรถจักรยานยนต์แล้วก็เบรกรถกระทันหันนะครับ
แล้วเขาก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางขัดแย้งกับใครมาก่อนครับ